มาข่าวแพตตี้นะครับกับคุณแดนวรเวทนะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รีบที่จะแต่งงานนะ

ยังไม่มีแพลนวิวาหลังแดนวรเวทนะครับ
บอกเรื่องงานแต่งงานให้รอก่อนนะครับ

หนุ่มแดนเนี่ยค่อยสัมภาษณ์เรื่องแต่งงานกับหวานใจนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลย

แล้วก็หลายอย่างก็ต้องรอให้พร้อมก่อน

ส่วนน้องแพทย์เองนะแพตตี้ก็บอกว่า
เรื่องแต่งงานเนี่ยรอได้ไม่ได้รีบอะไรนะครับ
เพราะว่าเธอเองตอนนี้ก็ขอทำงานก่อน
อีกอย่างก็คือยังคิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่เลย
นะครับคือเรายังไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานกันด้วยนะครับ
และก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องแต่งกันตอนอายุเท่าไห
ก็ชิวๆไปก่อนแต่ว่าล่าสุดทั้งสองคนก็ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นกันมา
แล้วก็บอกว่าคนหนึ่งก็ไปเที่ยวอีกคนนึงก็
ไปเหมือนกับไปไปเหมือนกับไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
คุณแดนก็ชอบ ไปเที่ยวต่างประเทศนี้นะนอนยังไงอะ
เขาก็ต้องแยกกันนอนสิ อ่านะฮะล่ะยังไม่ได้แต่งงาน
แล้วก็เขาบอกปลายปีนี้เนี่ยนะฮะก็ถ้าไม่มีอะไรติดขัด

ไปยุโรปนอนกันยังไง
แยกกันคนหนึ่งนอนปารีสอีกคนนึงนอนอังกฤษ
อ๋อโอเค กลางวันมาเจอกันที่เจ